ส่วนละครเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่รู้ไปไหว้

พรมลิขิตบันดาลชักพา
แต่เพลงประกอบละครเขาไม่ได้ร้องแบบนี้

ลิขิตเนี่ยสองตอนแรกเปิดมา

เรตติ้งทะลุมาจากรัตนโกศิลป์ยาวมาถึงยุธยาคุณผู้ชม
เชื่อว่าสองคืนที่ผ่านมาพี่แม่ดูอยู่บ้านกันแน่นอน
คุณผู้ชมใจจดใจจ่อกับการกลับมาของแม่หญิงการะเกด

หายคิดถึงพี่หมื่นกับแม่หญิงกันไปเลย

เขาบอกว่าสามปีกว่าสี่ปีกันไปเลย
บางคนนับยาวไปเลยห้าปีก็มีเออ
แล้วก็ต้องเรียกว่าไม่เกินความคาดหมายนะ
เพราะว่าละครพรมลิขิตมันเป็นภาคต่อของบุภเพสันนิวาสนะคุณผู้ชม
ประสบความสำเร็จอย่างสูง
เรียกได้ว่ากระแสอเจ้าฟีเวอร์กันแบบชั่วข้ามคืนอีกแล้ว
ในปีนี้นี่มาคืนแรกนะฟาดไปเลยชนะทั้งปีคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดจริง
เรียกได้ว่าพี่หมื่นโป๊ปออกยาวิสูตรสาครแล้วก็คุณหญิงการะเกด

คุณหญิงการะเกดเบลล่าเนี่ยกลับมาทวงความนิยมได้แบบถล่มทลายค่ะ
แน่นอนว่าพี่หน่องอรุโนชายิ้มหน้าบานเลย
หน่องเนี่ยผู้จัดละครเรื่องนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าดีใจที่สุด
เพราะว่ากระแสตอบรับจากแฟนอบอุ่นมากคุณผู้ชม
แล้วต้องยกความดีความชอบให้กับคู่พระนางเจ้าพ่อเจ้าแม่เรตติ้ง
รวมไปถึงทีมงานทุกคนเลยที่ช่วยกันสร้างละครเรื่องนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาบนจออีกครั้ง
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ความดีใจนี้กันหน่อยค่ะ
ต้องชมนักแสดงหรือว่าทั้งพี่โป๊ปคุณเบลล่าว่าทำการบ้านดีเยี่ยม
เป็นพุตานนี่ก็แตกต่างลุยค่ะลุยมากข้ามมาจากรัตนโกสินทร์
ตอนนี้ได้ยินว่าหลายคนเตรียมตัวแล้วเดี๋ยว
ทางจังหวัดอายุทยาก็เขาเตรียมจะแต่งชุดไทยกันแล้วได้ยินมา
ก็คิดว่าน่าจะทำให้กระแสเศรษฐกิจเรื่องผ้าไทย
หรือที่เกี่ยวกับชุดไทยเนี่ยน่าจะน่าจะเกิดกระแสที่ดี

เพราะว่าแน่นอนว่าละครกลับมาปังก็จะทำให้การท่องเที่ยวคึกคักอีกครั้งใช่ไหมพี่แจ๊ค
ที่สำคัญนะคะจะมีประเพณีลอยกระทงด้วย
แล้วก็เท่าที่ได้สัมภาษณ์นะคะพี่หน่องมาบอกว่า
โอ้โหเรื่องนี้มูหนักมากนะคะ
ตะเวนแบบทำบุญหลายที่เลย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหาศัตว์หลายพระองค์เนี่ยค่ะ

เราต้องเตรียมคว้าผ้าไทยมาใส่แล้ว สบายแขกต้องมา
พูดตรงพี่แจ๊กรีนเตรียมทำสกรูปเกี่ยวกับละครไทยผ้าไทย
แล้วก็ไปอายุทยาเรียบร้อยแล้วก็นัดดาลงดาราเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราต้องเกาะกระแสเรียกว่าเกาะยาวไปเลย
รับรองว่ามีความสวยงามแน่นอนนะคะดีจังเลยฟีเวอร์ด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นละครที่อยู่ในใจใครหลายคนไง
อย่างวันนั้นฉากหมูกระทะแม่การะเกดอะไรนะ
เมื่อวานใช่กำลังจะคลอดลูก ไม่มีใครสนใจเลยกินหมูกระทะ
ใช่พี่หมื่นก็ใช้ตะเกียบขี้แบบนี้เลย
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวฟีเวอร์แน่นอนชุดไทยนะคะ
รอซื้อไว้เลยจ้ะชุดไทย